ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะไปดูเรื่องเตือนภัยกันก่อน

ตอนนี้ชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนอย่างหนักเลย
เพราะว่าโจรขโมยล้อแม็กซ์ออกอารวาส
ล่าสุดเนี่ยรวบรวมแล้วหกรายแล้วนะคะสำหรับผู้เสียหาย
ที่ต้องตกเป็นเหยื่อโจรขโมยล้อแม็กซ์แบบนี้
แต่เอาล่ะเบื้องต้นตำรวจบอกว่าสิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็คือ

เพราะตอนนี้ไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่ามีรถยนต์ต้องสงสัย
ที่คาดว่าน่าจะเป็นภาษณะที่คนร้ายขับมาใช้ก่อเหตุนะฮะ
คุณผู้ชมเนี่ยค่ะนายปียวุฒิจันแก้วเจ้าของอู่ซ่อมรถ
แล้วก็เป็นคนขายล้อแม็กซ์นะที่จังหวัดปฐุมธานี

แล้วก็ยอมรับนะคะว่าจากเหตุการณ์โจรขโมยล้อแม็กซ์อารวาสอย่างหนัก

ก็เลยทำให้ตอนนี้รู้สึกกลัวนะ
เพราะว่าตำรวจเองก็ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้
แล้วก็มีลูกค้าค่ะนำรถมาซ่อมที่อู่คุณรู้ไหม

เมื่อก่อนเนี่ยก็คือถ้าเกิดเอารถมาก็คือซ่อมเลยถูกไหม

แต่ก่อนที่จะซ่อมเดี๋ยวนี้นะต้องถอดล้อแม็กซ์ออกมาแบบนี้ค่ะ
ถอดล้อแม็กซ์เอาไปแอบก่อน
เพราะว่ากลัวโจรมันจะมาขโมย

แล้วอู่อู่นึงรถมาซ่อมตั้งหลายคันแล้วถ้าหายหมดทำไงอะ
นั่นสิคะเขาเองก็ต้องรับผิดชอบความเสียหายส่วนนี้
เขาก็เลยใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบนี้นะคะ
ทีนี้ไปพูดคุยกับพันธ์ตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาล
ผู้กำกับการสพคลองหลวงบอกว่า
ตอนนี้ได้สั่งการให้ตำรวจสายตรวจทุกนาย

ต้องมีรูปรถของคนร้ายติดตัวเอาไว้พกติดตัวเอาไว้นะ
ถ้าเกิดว่าไปประสบเหตุซึ่งหน้าเนี่ยสามารถติดตามจับกลุ่มได้ทันทีเลยนะคะ
แล้วก็บอกด้วยนะคะบอกถึงรูปภัณฑ์ตำหนิของรถ
ว่าเป็นอะไรยังไงส่วนตอนนี้แนวทางการสืบสวนอยู่ระหว่างไล่
ไปดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีค่ะ
ทีนี้ภูมิกับสพคลองหลวงยังฝากด้วยนะคะ
ฝากบอกประชาชนชาวปฐุมธานีบอกว่าตอนนี้อย่าชะล่าใจนะคะ
ถึงแม้โจรมันจะออกมาเป็นครั้งคราว
ไม่ได้ออกมาขโมยล้อแม็กซ์ทุกวัน
แต่ช่วงที่มันเงียบสงบก็อย่าไปไว้ใจนะ
คือต้องคอยระแวดระวังเตือนภัยกันตลอดเวลานะคะ
ทางตำรวจเองตอนนี้ก็พยายามที่จะสืบสวนว่า
กลุ่มแก๊งคนร้ายเป็นกลุ่มไหนอย่างไร
คือตอนนี้คาดกันว่าน่าจะมีใบสั่งการก่อเหตุมาหรือเปล่า
เพราะว่าล้อแม็กซ์พอขโมยไปแล้ว

คนร้ายน่าจะมีปัญหาเรื่องเงินมากกว่า
แล้วก็สบโอกาสก็เลยก่อเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ
ซึ่งภูมิกับบอกว่าก็คาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วนี้แหละ
ทีนี้ไปถามผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดปฐุมธานีพลตำรวจตรีสุรพงศ์ถนอมจิต
บอกว่าตอนนี้ได้มีการตั้งชุดเฉพาะกิจ

แล้วก็มีการเรียกประชุมทีมสืบสวน
ทั้งหมดในจังหวัดปฐุมธานี

ไปดูกรณีที่มันเกิดขึ้นมีการลักลอบ

ครั้งเกิดที่สพคลองหลวง
อีกหนึ่งครั้งเกิดขึ้นที่สพประตูน้ำจุลาลงกร
ซึ่งต้องบอกว่ามุมหนึ่งก็มีเรื่องราวดีนะครับ
เพราะว่าพลเมืองดีตอนที่เขาเห็นคนร้ายมาขโมยล้อแม็กซ์เอง
พยายามถ่ายคลิปแล้วก็เอามาแชร์กันในโลกออนไลน์
ส่วนนี้ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็ลักษณะที่กล้องวงจรปิดปรากฏกับคลิปที่พลเมืองดีเขาถ่ายได้เนี่ย
คุณเชื่อไหมว่ารถต้องสงสัยเป็นรถคันนี้เลย
จุดสังเกตของรถคันนี้เป็นรถต้องสงสัยก็คือ

เพราะฉะนั้นใครที่เห็นรถแบบนี้เนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นสพคลองหลวงสพประตูน้ำจุลาลงกร
สพคูคศสพปากคลองรังสิต
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่าคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน
อันนี้คือคันที่ถูกขโมยล่าสุดนะคะ
เรื่องต้นตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นกลุ่มคนร้ายกลุ่มคนเดียวกัน
แต่รายละเอียดเชิงลึกตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
ส่วนเรื่องทะเบียนรถที่พลเมืองดีถ่ายไว้ได้นั้นนะครับ
เป็นทะเบียนรถของผู้เสียหายที่ถูกขโมยทั้งล้อแม็กซ์

คือช่วงที่พลเมืองดีเขาถ่ายเนี่ยเขาพยายามซูมไปที่ทะเบียนเนี่ย

เป็นทะเบียนที่เขาไปขโมยมา

สำหรับคันนี้รถเก๋งสีฟ้าคันนี้

ประชาชนในท้องที่ปทุมธานีก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ